ส่วนอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่เรามักจะได้ยินเสียงร้องขับขานบทเพลงของเขา
จากเพลงเพื่อชีวิตแล้วยังมีเพลงเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชด้วย
นั่นก็คือพี่แอดคาราบาลนั่นเองนะครับ
พี่ไอซ์คาราบาลนอกจากที่จะนำคำพ่อสอนมาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตแล้ว
ยังนำคำพ่อสอนนั้นมาแต่งประพันธ์เป็นบทเพลงมากมายนะครับ

ษาถวยไทยทั่วลากราบบังคมทูล ยืนยงโอภากุล ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นักร้องนักประพันธ์เพลงไทยสากล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เคยแสดงหน้าพระพักตร์เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทย ณ ทุ่งมะขามหย่อง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน
ได้เล่าถึงความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสแต่งเพลง
โดยนำพระนามเต็มของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
มาไว้ในบทเพลงเพื่อให้คนไทยสามารถจดจำพระนามของพระองค์ได้
เพลงผู้ปิดทองหลังพระ อันนั้นเป็นเพลงที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในในในสำนักพระราชวังนะครับ
สำนักราชเลขาให้ผมแต่ง นะครับแล้วก็ อยากให้มี มีชื่อของพระนามเต็มของพระองค์ท่านอยู่ใน ในเพลงด้วย
เพราะว่าเราเราเป็นลูกท่านแต่ไม่รู้จักชื่อ
พ่อสองสี่เก้าแปดผมสื่อผมเกิดมาปี

เดียว ในหลวงเสด็จ กับสมเด็จพระนางเจ้าไปที่อ่างเก็บน้ำโพพยา จังหวัดสุพรรณแล้วก็วงดนตรีของพ่อ
เป็นวงดนตรีที่เล่นถวายเนี่ย พระองค์ท่านแล้วก็ท่านพระองค์ท่านยังมอบเหรียญ ให้เป็นที่ระลึกสองเหรียญ

พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์
หลักนำใจ เพื่อชัย
ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ
แอดคาราบาลนับว่าเป็นศิลปินที่มีแรงบันดาลใจจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ในการแต่งเพลงมากที่สุดคนหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ตามรอยพ่อ แปดสิบ ปีพ่ออยู่หัว วิหกพลัดถิ่น คนไทยรักกัน สามัคคีประเทศไทย และอีกมากมาย
ซึ่งในช่วงเวลาที่ทั้งประเทศอยู่ในห้วงเวลาของความโศกเศร้าต่อการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มีอีกหนึ่งบทเพลงที่ศิลปินแห่งชาติใช้เวลาแต่งเพียงหนึ่งชั่วโมง กันกรองความในใจ
ร้อยเรียงเป็นบทเพลงเพื่อแสดงออกถึงความอาลัยกับบทเพลงพ่อภูมิพล
เท่าใดไม่เคยคิดบ่นประชาชนต้องสุขสบาย
ยอมทุ่มเทพระวรกาย แลกกับครองแผ่นดินโดยธรรม
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งเพราะว่าได้มีเพลงที่แต่งให้พระองค์ท่านไว้เยอะแล้ว
แต่ทีนี้พอมาสักพักหนึ่ง ได้ อ่านจากเฟซนะครับ
ก็มีเสกที่เขาแต่งออกมาเสกโลโซแล้วก็มีในเฟซเสกเขาก็มีบอกว่า
ได้ฟังของพี่เสกแล้วเมื่อไหร่พี่แอดจะออกมาสักที
มันต้องออกมาแล้ว ก็เลยเลยทำพอดีวันนั้นเป็นวันอาทิตย์พอดี
ไม่ได้ไปไหนก็เลย แต่งแล้วก็วันจันทร์ก็อัด
ผมไม่ไม่ทราบว่าเรียกราชาศัพท์ว่าอะไรแต่
เหงื่อของท่าน ไหลลงมาจากจมูกนะครับ
ภาพนั้นเป็นภาพที่ ทดแทนอะไรหลายอย่าง
บอกอะไรหลายอย่างกับประสบนิกรของพระองค์
ว่าพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อย
กับการตรากตำทำงานหนัก
เพื่อ เพื่อ ประสงค์นิกรของพระองค์
จากภาพนี้แหละครับที่ผมใช้และเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเพลง
ดังนั้นเรื่องราวต่างเราก็ทราบกันดี
แล้วก็พระองค์ปฏิบัติภารกิจ ที่หนักมาตลอด
ผมยังเป็นเด็กก็เห็นในจากในทีวี
หรือแม้แต่เคย เคยได้ไป เข้าเฝ้า
แล้วก็พอโตขึ้นมาเพื่อนๆที่ทำโครงการพระราชดำริก็หลายคน
เพื่อนที่อยู่ กรมชลประทานอยู่กรมป่าไม้ก็ดี

แต่หลายคนก็ เล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านทำอะไรบ้าง
ทราบมาว่ามีโครงการพระราชดำริถึง สามพัน โครงการ
แล้วก็ทุกครั้งที่บ้านเมืองมีข่าวคราวเกี่ยวกับ
จะมีพายุเข้าจะมี
ทรงเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็จะต้องคอยตรวจเช็ค

เป็นวันที่ พวกเราต่างเศร้าโศกเสียใจ
ในฐานะศิลปินแอดคาราบาล
หวังว่าบทเพลงที่ตนเองร้องและแต่งขึ้นมา
จะสื่อให้คนไทยในชาติรักสามัคคี
และน้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปปรับใช้
และขอเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไป
ผมคิดว่า สถาบันพระมหากษัตริย์
กับคนไทยนั้นเป็นสิ่งที่ คู่ควรกันมานานแล้ว
แล้วก็ยังยังเป็นสิ่งที่คู่ควรต่อไป
นะครับแล้วผมอยากให้พวกเรามีความจงรักภักดี

องค์พระมหากษัตริย์องค์พระประมุขของเรา รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้ร
เรือนขวัญขุนวง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน